เห็นใจจริงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลชะอำค่ะ
จากผู้ชายหัวร้อนคนหนึ่งนะคะ
คือเขาไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่ไม่ล้างแผลให้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นลูกอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โอ้โหด่ากราดเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายรปภด้วยค่ะ

เขาไม่ยอมล้างแผลให้ผมอยู่โรงพยาบาลของรัฐ
เขาอ้างว่าเขาไม่ยอมล้างแผลให้กับผม
โรงพยาบาลอะไรครับ อันนี้โรงพยาบาลอะไร โรงพยาบาลชะอำนะครับผม

เพราะเห็นหมดแล้วจับแผลกูแผลกู
กูจับมึงเนี่ยเพราะเหตุผลอะไรตอบกูมา

เพราะเหตุผลอะไรถึงไม่ล้างแผลกูจ่ายมา

เนี่ยค่ะประมาณตีห้านะคะที่โรงพยาบาล ชะอำ ไม่เป็นไร
เขาบอกเขาเป็นลูกของพลตำรวจเอกธานีสมบูรณทรัพย์

ท่านพลตำรวจเอกธานีสมบูรณทรัพย์
อดีตรักษาการผบตรเนี่ยท่านมีลูกสาวคนเดียวครับ

อันนี้ต้องไปคุยกับท่านนะคะสงสัยต้องไปคุยกับท่าน

ซึ่งเรื่องนี้โอ้โหโดนกราดไปทั่วเลยคุณนัทพงศ

เจ้าหน้าที่เขาแจ้งแล้วว่าเป็นแผนกฉุกเฉิน
ขอให้มาในเวลาปกติจะดีกว่า
เท่านั้นแหละเจ้าตัวไม่พอใจค่ะ
แล้วก็เนี่ยเกิดเรื่องอย่างในคลิปเลยค่ะ
รอปภตำรวจสายตรวจมาดู
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ได้ทำแผลให้กับผู้ชายคนนี้

วันนี้ค่ะผู้มนุยการโรงพยาบาลชะอำ
พร้อมด้วยผู้บริหารนะคะก็ร่วม
นำดอกไม้มาให้กำลังใจกับคุณสุภาพรและนายสารวุฒิค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยก็ต้องคนที่อยู่ในคลิปนะคะ
เรื่องต้นต้องมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่หน่อย
จะได้ผ่อนคลายจากความหวัดกลัวและความกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ
คือช่วงตีห้าต้องเผชิญกับเรื่องแบบนี้มันก็น่าตกใจนะคะ
แล้วก็นายนพสิทธิ์โชธสถิตโพคินหัวหน้าพยาบาล
ก็นำหลักฐานมาปรึกษากับพนักงานสอบสวนนะคะ
เพราะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ถูกกระทำในสถานที่ทำงานช่วงยามวิการด้วย
แจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับผู้ชายคนนั้นนะคะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกปัญญากุลไทยผู้กำกับการสภชะอำบอกว่า
ตอนนี้สอบปากคำผู้เสียหายแล้วค่ะ
หนึ่งในนั้นมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยถูกต่อยค่ะ
มีบาดแผลที่หางคิ้วซ้าย
และล่าสุดก็ออกหมายเรียกนายณัฐวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์
ผู้ที่ก่อเหตุนี่แหละค่ะมารับทราบข้อกล่าวหา
สองข้อหาก็คือใช้กำลังทำร้ายผู้อื่น
ไม่ถึงกับเป็น เหตุให้ได้รับ อันตราย แก่กายหรือจิตใจ นี่นะครับผู้หญิงคนนี้นะครับ
และ ข่มเหงรังแก่ ผู้อื่น ให้อับอายในที่ สาธารณะ เขา ไม่ยอม ล้างแผลให้ผม อยู่โรงพยาบาลของรัฐ
นี่ค่ะต่อว่าเดี๋ยวคงต้องไปคุยกับท่านธานีด้วยนะคะ
พลตำรวจเอกธานีสมบูรณ์ทรัพย์นะคะ ขอความประสงค์